ชาวบ้านเขาไปเห็นว่าไอ้ตรงสระตรงบ่อเนี่ยจริงเขาเอามาทำเพื่อการเกษตร
แต่มันมีอะไรที่เป็นเหมือนเหลืองลอยมา
พอเข้าไปดูใกล้ๆน่าจะเป็นพระเพราะลักษณะเหมือนสวมใส่สบง
สุดท้ายเป็นพระจริง พระท่านเสียชีวิตจมน้ำแล้วก็ลอยอืดแล้วนะฮะ เป็นพระ ใช่ค่ะ
พอเข้าไปดูใกล้นี่ตกใจเลยนะคะเป็นหลวงพี่ค่ะ
จมน้ำลอยอืดอยู่ในสระแบบนี้เสียชีวิตมาแล้วนะคะหลายวันด้วย
เย็นเมื่อวานนี้คนที่ไปพบชาวบ้านก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตำรวจสภห้วยหลวงค่ะอำเภอเมืองอุดรธานีก็เลยไปตรวจสอบ

ไปพบเป็นพระจมน้ำมรณภาพค่ะลอยอืดอยู่
และญาติพี่น้องของพระที่มรณภาพ
เพราะทราบแล้วแหละว่าพระรูปนี้คือใคร
ก็เลยมายืนดูกันเป็นจำนวนมาก
ทราบนะคะพระที่มรณภาพคือพระบุญมีประภาโส
หรือพระตีอายุ สี่สิบสี่ ปี
อย่างที่บอกสภาพเนี่ยสวมอังสะผ้าเหลืองและยังมีย่าม
นอนหงายนี่ขึ้นอืดอยู่ห่างจากฝั่งสั่งน้ำเนี่ยประมาณสักสามเมตร

อย่างที่บอกว่าเขาเอาไปใช้ทำการเกษตรนะคะ
กว้างสักสามไร่ลึกประมาณ สองถึงสาม เมตร
พ่อของพระตีแล้วก็กู้ภัย

เบื้องต้นจากการตรวจสอบเนี่ยไม่พบร่องรอยของการถูกทำร้ายนะคะ
คาดว่าเสียชีวิตจากการจมน้ำน่าจะประมาณสักห้าวันแล้ว
ศพก็เลยขึ้นอืดแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นด้วย
ญาติเนี่ยก็ไม่ติดใจหาสาเหตุนะคะที่พระท่านมรณภาพ
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดค่ะ
ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะคะ
ทางด้านชาวบ้านท่านหนึ่งค่ะคุณปัญญาโสรสบอกว่า
ตอนเย็นเนี่ยจะมาให้ข้าวน้องหมาที่เลี้ยงเอาไว้สามตัว

แล้ว ปรากฏมองไปเห็นศพพระลอยน้ำมา บางมือผมก็เสียไฟไว้จั่งซี้ก็มาถอดไฟพร้อม
เลยรีบ ค่ะด้วยความ ตกใจไปแจ้ง ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แจ้ง ตำรวจ แต่ว่ามื้อคืนว่านผมบ่ได้เสียบไฟ
ส่วนชาวบ้านอีกท่านหนึ่งก็บอกนะคะว่า
สักวันที่ สามสิบ มิถุนายน ห้า วันก่อนบ่ายสอง
วันนั้นเอา จริงแดดร้อน อบอ้าว มากๆ ผมก็เลยได้ เอาติ๊กน้ำให้เพิ่นกินเพิ่นก
เห็นด้วยว่าพระตีที่มรณภาพนี่แหละ
เดินมาขอน้ำกินด้วยอาการแบบกระหายน้ำมาก
แล้วเห็นท่านเหงื่อท่วมร่างกายเลย
เลยนำน้ำในกระติกถวายให้ท่าน
พระตีเนี่ยดื่มน้ำไปจนสำลักเลยนะคะ
ก่อนนำขวดมากรอกน้ำเพิ่ม
แล้วเดินออกไปจากกระท่อมนะคะของเขาเอง
ห่างจากสระน้ำจุดเกิดเหตุหกร้อยเมตร
เลยคิดว่าท่านคงเห็นสระน้ำ
แล้วเดินลงไปริมสระจะล้างหน้าหรือไม่
ผู้ชายคนนี้เขาบอกนะท่านมาแบบเปียกเหงื่อชุ่มเลยนะฮะ ค่ะ ฮ้อนครับมื้อนั้นแดดฮ้อนแดดฮ้อนเอาแห้งครับมื้อนั้น
ร้อนอบอ้าวแล้วเพิ่นย่างมาแบบมันมีแต่เหือคือยังคนยางยางมาไก่ครับ อืมผมก็เลยได้เอาติ๊กน้ำให้เพิ่นกิน เพิ่นก็เลย เอาขวดน้ำเปล่าของเพิ่นน่ะกรอกน้ำอยู่อยู่ในติ๊ก ใส่ขวด ครับ
เพิ่นก็กินน้ำจนสามารถเพิ่นก็ขอแล้วเราเพิ่นก็จะย่างออกไป
เพราะว่ามื้อนั้นมันก็ฮ้อนแฮงอะ
แบบน้ำเพิ่นก็มีอยู่ขวดเดียวอะ

ครับน่าจะเป็นลมแดดเพิ่นก็จะหิวน้ำเพิ่นจะกินน้ำ
ผมคิดว่าผมจะล้างหน้าล้างตา นะครับ
จากมากระหายน้ำกินน้ำตรงที่โยมถวายแล้วนะ
ก็น่าจะลงไปจะล้างหน้าล้างตาคุณ

ท่านอาจจะเป็นลมหน้ามืดหรืออาจจะเป็นฮิสโตรกนะคะ
เจ้าอาวาสหน่อยละกันนะคะเจ้าอาวาสวัดป่าจันทรังศรี

ท่านบอกพระตีเนี่ยทุดงประจำพรรษาอยู่ที่อำเภอหนองบัวแดงชัยภูมิ

ก่อนเกิดเหตุกลับมาเยี่ยมพ่อที่ป่วย
จนกระทั่งวันนั้นแหละมีคนมาบอกนะคะ

ส่วนแม่ของพระตีเนี่ยก็บอกว่า
คืนวันที่สองตรงกับวันพระนะคะ
เห็นฝันว่าพระลูกชายเดินบินทบาทนะคะ

ยังถามเลยว่าทำไมเดินบินทบาทอยู่หมู่บ้านอื่น
พระลูกชายไม่ยอมพูดด้วยค่ะ
ฝันว่าอั่นเอาจารย์เจ้าคือมาบินบาตทางที่เพิ่นเราไปบินบาตดงกวด ที่อันเมื่อขึ้นที่ฝันนั่นฝันก่อนวันพระ เราก็
สิมาก่อนวันพระนั่นล่ะ บ่ได้คุยแล้วหันหลังให้เลย แต่น้อง อัน ในความฝันได้คุยกับเราวางใส่
ในฝันนี่แหละฮะ
เห็นพระลูกเนี่ยโอ้โหก้มหน้าก้มตาจะไปบิณฑบาตนะ ค่ะ

ในฝันของแม่แม่บอกต่อด้วยนะคะ

บอกว่าได้กลิ่นตัวและกลิ่นผ้าจีวรของพระตี

แล้วก็บอกว่าได้กลิ่นคล้ายกลิ่นทูบแล้วก็เทียนด้วย
คิดว่าคงมาหลบพักอยู่ที่กระท่อมนา
แล้วการที่แม่บอกว่ากับลูกสาวฝันเห็นพระตี
อาจจะเป็นวิญญาณของพระลูกชายที่อยากจะไปบอกเรื่องให้รู้ค่ะ